มาพูดถึงคอนเสิร์ตใหญ่แห่งปีกันบ้างนะคะสำหรับคอนเสิร์ต ห้าสิบ ปี
บอยโกศียพงศ์ค่ะโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมาก
ขนซุปตาทั่วฟ้าเมืองไทยมาร่วมคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ป๊อตธนชัย
พี่น้อยวงพลูพี่ปุ๊อัญชาลีไทยอ้ำคิงด้อม
รวมไปถึงนักร้องรุ่นใหญ่อาต้อยเศรษฐาก็มา แล้วที่สำคัญมีแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์ มาด้วย
อย่างพี่ติ๊กเจษฎาพรจ้า มา ร่วมร้อง เพลงเหมือนเคยนะคะขอกรี๊ดได้ไหม

ก่อนที่ช่วงท้ายแฟนจะกรี๊ดหนักขึ้นหนักขึ้นกับการปรากฏตัวของสองซุปตาหนุ่ม
และนี่ค่ะคุณเดี๋ยวดิฉันจะให้ดูภาพนี้ นี่คือภาพเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้ว
ด้านด้านขวาคุณผู้ชมเนี่ยภาพนี้คือภาพสิบแปดปีที่แล้ว
โบจอยทีเคและข้างหลังคือน้องนายนพัฒน์
น้องนายจูเนียร์ น้องนายสมัยน้องนายบอกว่าน้องนายเป็นเด็กอ้วน
แต่ตอนนี้สิบแปดปีผ่านไป
น้องนายทำไมหล่ออย่างนี้
คือจะบอกว่าเหมือนใช้แอปหดอะ

ตอนนี้โตเป็นนุ่มแล้วสูงขึ้นสูงกว่าพี่สองคนอีกนะ
ใครจะไปคิดว่าน้องที่เต้นอยู่ข้างหลังเนี่ยจะมาร้องเพลงกับพี่ค่ะ